คุณผู้ชมครับเศรษฐกิจที่ซบเซาแบบนี้แน่นอน
คุณผู้ชมหลายคนต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ
สินค้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อความศรัทธาตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมครับ
ห้างต่างนั้นมีการนำการตลาดมาทำ
เกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อและความศรัทธาของประชาชน

จีนปีนี้คึกคักมากกว่าทุกปีเมื่อห้างค้าปลีกพร้อมใจกันจัด
เวนต์ใหญ่ด้วยการอัญเชิญเหล่าถวยเทพ วัตถุมงคลชั้นสูงจากจีนแผ่นดินใหญ่
มาให้ชาวไทยเชื้อสายจีนเข้ามาสการะบูชา
และจับจ่ายในห้าง โดยสร้างเรื่อง
ราวผูกโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้สินค้าจะราคาแพงกว่าปกติหรือไม่มีความจำเป็นแต่ก็ได้รับความสนใจ
คนก็อยากจะอะไรที่มันทำให้แฮปปี้ขึ้นดีขึ้นคนก็
มาซื้อไม่ซื้อเข้ามาดูก่อนแต่สุดท้าย
ก็ต้องซื้อ อืมอยากเข้ามาพอพอพอเข้ามาเห็นบรรยากาศก็อยากจะซื้อนู่นซื้อนี่กลับไปเยอะเลยวันนี้ซื้อเยอะเลยก็ถือว่าเป็นสิริมงคลกับตัวเองแล้วก็ครอบครัวค่ะ 风调雨顺。
ผู้บริหารของห้างยอมรับว่า
การใช้ความเชื่อเป็นเทคนิคทางการตลาดที่ได้ผล

เมื่อเสริมกับแคมเปญโปรโมชั่นต่าง
กระตุ้นให้เกิดการจับจ่ายมากขึ้น

เพราะว่าทุกคนมีเงินแต๊เอียเงินก็จะสะพัด
คืออย่างทุกปีในตลาดของในช่วงตุดจีน
ก็มีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท
อยู่ที่ว่าใครจะสามารถดึงคนเข้าห้างได้มากกว่า
ผมว่าการจับจ่ายของประชาชนเนี่ยมีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ
เราเลย คิดว่าเราจัดแคมเปญนี้ให้ใหญ่ขึ้นเป็นพิเศษ
เพื่อที่จะกระตุ้นการจับจ่ายของลูกค้าที่ที่กำลังจะมีมากขึ้นนะครับในไตรมาสที่หนึ่งครับผม
ปัจจุบันคนไทยเชื้อสายจีนพ้นทะเลมีอยู่ประมาณ เก้าล้านสี่แสนคน
หรือคิดเป็นร้อยละสิบสี่ของประชากรทั้งประเทศ
และยังมีอีกจำนวนมากที่กลมกลืนกับคนไทยโดยการแต่งงานข้ามเชื้อชาติ
ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดมองว่า
หากเจ้าของสินค้าสามารถจุดกระแสโดยใช้การตลาดเชื่อมโยงกับความเชื่อให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
ก็จะได้ตลาดที่ใหญ่มาก
ความเชื่อนี่มันเป็น มันเป็น อะไรบางอย่างที่เข้าไปในใส่ในสินค้า
แล้วมันทำให้ราคาเนี่ยไม่มีไม่มีกำหนดไม่มีเพดาน

ตุ๊กตาตัวหนึ่งก็จากหลักร้อยหลักพันมันก็กลายเป็นหมื่นได้
แล้วถ้านิยมมากๆอาจจะกลายเป็นแสนได้
แต่หมอดูไพ่ยิปซีชื่อดังกล่าวเตือนว่า
การใช้ความเชื่อมาสร้างมูลค่าเพิ่มสินค้าควรมีความระมัดระวัง
ข้อควรระวังก็คือความสำคัญคือ

จัญญาบันของนักการขายและการตลาด
ที่จะนำความเชื่อมาใช้อย่างไรให้ถูกต้อง
แล้วมาสร้างกระแสผิด
ตรงนี้ก็จะส่งผลให้คนเดือดร้อนหรือทุกข์ใจ

ตราบใดที่คนไทยยังต้องการสิ่งยึดเหนียวเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจ
การใช้ความเชื่อมาทำการตลาดก็ยังได้รับความนิยมต่อไปอีกนานแสนนาน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน